เปิ้ลหัทยาเนี่ยเขาก็ได้โพสต์คลิปนะในความทรงจำ
ตอนที่พี่ตัวเนี่ยนะคะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์

ก็จับมือสองข้างแล้วก็ร้องเพลงโปรดให้กับพ่อฟัง
เราลองไปฟังสิคะว่าเพลงอะไร
ในคืนวันเสาร์ที่หกเดือนหกปีหก

ใช่ซึ่งหนังก็เพิ่งมีไปเนอะ
เป็นหนังประวัติของ เมอร์คิวรี เรื่องนี้

ใช่แล้วอยู่เขาก็แต่งของเขาขึ้นมานะอินเนี่ย

แต่ขอแค่อยากให้พ่อได้ฟังนะคะ

แต่ก็ร้องไปมองหน้ากันไปเนี่ยค่ะ

เขาคงจะได้ยินนะโอ้ย ดีนะแบบว่า
ดูแล้วแบบ ครอบครัวอยู่ครบ
พี่ตัวอยากเจอใครก็มา หมดเลยอืม

มาแบบพี่ต้องเท่คือ

นี่คือก่อนนี่ก็เริ่มไม่สบายแล้วใช่ป่ะ

นี่น่าจะใกล้ๆแล้วมีล่าสุดท้ายที่ไปถ่ายละครคือธันวา ที่แล้ว
ที่แบบว่ากระดูก อันนี้ไม่สบายแล้ว อันนี้คือไม่สบายแล้ว
ก็ยังนั่งได้ยังคุยอยู่ สังขารไม่
แต่ผมยังจำตอนที่ไปเล่นละครเวทีกับแกได้เลยแก

ใช่แกเป็นคนที่แบบความจำดีมากนะ
ในการจำ โอ้โหแบบ เวลาอยู่บนเวทีนี่เทพเลย
มีพลังเป็นแบบเจ้าเรียกว่าเจ้าเวที
เป็นเรื่องที่น่าตกใจเวลาเล่นละครกับเขา

สุดอะโอ้โห ส่งรับส่งกันทีใช่ไหม

แล้วก็มีคุณตุ้ยธีรพัฒน์อีกคน โอ้โห ได้เนี่ยเขา
ถ้าพี่ตัวเล่นละครเวทีคือพอพี่ตัวเสียไปแล้ว

คือได้บทได้บทตอนเช้าเนี่ย

แกอ่านแล้วแกทิ้งบทแล้วแกได้เลย
คือบทก็คือไปถึงที่เชียงใหม่แล้วก็คือได้

ซ้อมได้เช้าเล่นเย็นเลยเหรอ?
ไม่ฮะไปไปเล่นอีกสองวันคือแต่เราไปซ้อมกันก่อน
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มาถึงแล้วเราก็จะได้บท
แล้วซ้อมเย็นนั้นคุณทิ้งไหมบทตอนเย็น
ยังดิพี่ตัวทิ้งไปแล้ว

ใช่สิ ละครโบราณเออบทมันยาก
ผมเล่นเป็นอ้ายฟ้าแล้วต้องใช้เป็นภาษาเหนือโบราณ
มันเป็นประวัติของเมืองที่ถูกที่หายไป
ใช่ ก็คือพญามังรายก็คือพี่ตัวเนี่ยเล่นพญามังราย เมืองเก่า

ก็คือไปอยู่ติดแม่น้ำปิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเดิมทีแล้วก็พอแม่น้ำปิงเนี่ย

ก็คือมีคนทายว่าเดี๋ยวเมืองนี้จะถูกน้ำท่วม

ท่านก็เลยย้ายเมืองจากเวียงกุมกามเนี่ยย้ายมาเป็นปัจจุบัน

ใช่ค่ะเป็นเมืองที่แบบหายไป
ก็ย้ายก็เลยย้ายมาเป็นเมืองเชียงใหม่ปัจจุบัน
ฟ้าไงเป็นเป็นแบบทหารเอกของของบางรายแล้วก็โดนส่งตัวไป
อยู่ในอีกเมืองหนึ่งพอไปอยู่อีกเมืองหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับบางรายก็เข้าใจผิดว่า
ไอ้อ้างฟ้าเนี่ยจะแปรพัก คือจะไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเธอ
คือทั้งที่เขาเป็นคนส่งไปแต่ว่าไอ้ฟ้าก็มาแอบเข้าเฝ้าในในในตลาด
แล้วก็บอกว่าคือจะนับกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ปีอะไรอย่างนี้
ก็แบบ ใช่ พูดอย่างนั้น เลย แล้วก็บอกว่าบอกว่าเนี่ยก็คือไม่มีวันที่จะทิ้งทิ้งเมืองไปทิ้งท่านไปอะไรอย่างเงี้ย พูดอย่างนั้นด้วย เก่ง นะ
แต่ตอนนี้ที่เข้าไปอยู่เนี่ยแค่ต้องการที่จะเป็นไส้ศึก
ในการที่แบบว่าจะจะส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับทางมังราย
แล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่มังลายต้องไปตีเมืองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยว จะหลอกแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย บางรายคือบางรายคือพี่ตัว

ใช่ฮะแล้วก็คุณตุ้ยธีรพัฒน์เล่นเป็นการโถม
รู้สึกจะเป็นคนที่ ให้ย้ายเมืองหรืออะไรสักอย่าง
มีชื่อในประวัติศาสตร์ อ่าการโถม คุณมิ้วเขมสอนนี่ก็เล่น
คุณมิ้วไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยก็เล่นคุณมิ้วเนี่ยเล่นเป็นเมียตุ้ยธีรพัฒน์
นั่นไง มีอาการโถมเดี๋ยวถามต่อเลย เดี๋ยวไปถามคุณมิ้วได้เลย

คนที่ไม่ได้ดูกับเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้ว่า
มิ้วเขมสอนหนูขาวคือนางเอกดังค่ะ

ใช่เรื่องอะไรนะของคุณคุณมิ้วเล่นเรื่องอะไรนะ
มิ้วเขมมาสอนหนูข่าวเล่นของท่านมุ้ยก็มี

ก่อนนี้เสียดาย

โอ้โอ้โอ้โอ้ คุณช่างกล้านะ

จริง หนูว่าเจอพี่มิวตอนนู่นแล้วไม่เคยได้ยิน

ยังไม่เข้ามาเรียนต่อ

ชีวิตฉันจำได้แต่มีพี่สมัยคนเดียวว่ะ

อำเภอลำพูนเป็นเจ้าเมือง
นี่เราเวียกุมกามเนี่ยแกก็เล่นกับผมกับทางคุณตุ้ย
เล่นเยอะพี่เหมียวชมัยพรมีคุณบีสวิทย์ตอนนั้นก็เล่น

ก็น่าจะมีนะ มีระลึกถึงพี่ตัว มี
ผมเคยเข้าไปเสิร์ชดูในยูทูปเวียงกุมกาม